ไปดูคดีอื่นกันบ้างนะฮะที่ชัยภูมิครับมีเหตุการณ์หนึ่งคือผู้ชายเนี่ยพยายามจะไปง้อแฟนแต่ไม่สำเร็จนะฮะคบกันมาตั้งแต่สมัยอยู่กรุงเทพฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยไปซุ่มอยู่ที่หน้าบ้านของฝ่ายหญิงแล้วก็เอาปืนยิงนะฮะปรากฏว่าเคราะห์ยังดีนะครับที่กระสุนนั้นโดนที่เอวบาดเจ็บเล็กน้อยส่วนกระสุนอีกนัดหนึ่งค่ะ

ดังสองนัดเลยนะฮะหลังจากคนร้ายเป็นชายยิงใส่หญิงสาวครับขณะขี่รถมอเตอร์ไซค์กำลังจะออกจากบ้านพักตามข่าวบอกว่ากำลังจะไปงานศพ
นะฮะ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอคอนสวรรค์ที่ชัยภูมินะก่อนหลบหนีส่วนผู้ถูกยิงบาดเจ็บเล็กน้อยครับชาวบ้านก็พาส่งโรงพยาบาลหลังเกิดเหตุตำรวจครับตรวจสอบที่เกิดเหตุ อืม
ผู้บาดเจ็บชื่อว่าคุณลัดดาอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นลูกสาวของเจ้าของบ้านก่อนเกิดเหตุครับช่วงเช้า
กำลังจะไปบ้านญาตินะครับแล้วก็เห็นบอกตามข่าวมันจะไปวัดอะไรด้วยเนี่ยนะฮะไปทำบุญแม่ของเธอเดินมาเปิดประตูรั้วให้
เมื่อขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงหน้าบ้านนะครับนายทองบ่อนจันทชาลีอายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ
ดักซุ่มรออยู่หน้าบ้านก็ได้กระโจนออกมาแล้วก็ใช้ปืนยิงมาที่เธอสองนัดครับ
นัดหนึ่งเนี่ยโดนกระเป๋าข้างในใส่โทรศัพท์มือถือแล้วอีกนัดหนึ่งนั้นโดนที่บริเวณเอวซ้าย
ทำให้กระสุนทะลุโทรศัพท์มาโดนเอวเธอบาดเจ็บเล็กน้อยส่วนอีกนัดนะฮะพลาดไม่โดนครับ
จากนั้นเธอก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปขอความช่วยเหลือพร้อมกันนี้นะครับ
ผู้บาดเจ็บยอมรับว่าเคยคบหากับนายทองบ่อนตอนอยู่กรุงเทพพ่อแม่ฝ่ายชายก็รู้
แต่ว่านายทองบ่อนอารมณ์ร้อนมักทำร้ายร่างกายเธอมาตลอดแต่ที่ทนไม่ได้เพราะจับได้ว่าไปคบหากับผู้หญิงอีกคนฮะ
เธอก็เลยหนีกลับมาอยู่บ้านนายทองบ่อนเนี่ยโทรมาง้อตลอดเธอก็ไม่ยอมคืนดีนะครับ
ก่อนที่สุดท้ายโทรมาข่มขู่ว่าจะฆ่าแล้วก็ลงมือก่อเหตุครับ
ฤติกรรมจั่งซี้แหมจ้ะ ถ้าเรื่องมือที่สามคือหนูบ่เอาอยู่แล้ว จ้ะ อืม เพราะตอนนี้คบกันเพิ่นก็ทำร้ายเรา แล้วเราก็เลยขอเลิกแล้วเราก็ แม่นจ้ะ
กลับมาอยู่บ้านเลย ตอนเฮามาอยู่นี่เพิ่นมาง้อมาอย่างเฮา
เนี่ยครับขณะที่แม่ของผู้บาดเจ็บก็บอกว่ายังดีที่ช่วงเกิดเหตุนั้นเธอมาเปิดประตูให้ลูกสาว
ว่าถ้าเกิดว่าให้เธอเนี่ยนะฮะให้ลูกเปิดประตูรั้วเองเนี่ยอาจจะเกิดเหตุร้ายแรงกว่านี้
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยซุ่มอยู่หน้าบ้านนะครับสามารถยิงได้ในระยะประชิด
แต่ว่าพอแม่มาเปิดประตูให้แล้วก็ ลูกขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาเนี่ยนะครับ ค่ะ
ทำให้อาจจะว่าไม่ได้โดนเต็มๆที่บอกไปโดนโทรศัพท์ด้วยเนี่ยนะครับ
หลังจากนั้นนายทองบ่อนก็วิ่งหลบหนีไปที่ทุ่งนาข้างบ้านตำรวจครับ
พบว่าช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุนั้นนายทองบ่อนที่ก่อเหตุเนี่ยมาดื่มกาแฟสูบบุหรี่ด้วยนะฮะ
คือชิลมากนะฮะระหว่างที่มารอก่อเหตุ
หลังเจ้าหน้าที่ปิดล้อมป่าย่านะฮะที่บริเวณแถวนั้นเนี่ยตลอดทั้งคืนก็พบว่านายทองบ่อนนั้นมาหลบซ่อนตัว
กระทั่งช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับนายทองบ่อนออกมามอบตัวสารภาพว่าอยู่กินกับแฟนสาวมาก่อน
ต่อมาแฟนขอเลิกจากนั้นก็เลยมาง้อ
แฟนสาวก็ไม่ยอมครับไปซื้อปืนมาทางออนไลน์นะฮะได้มารอแฟนสาวที่หน้าบ้านแล้วก็ลงมือก่อเหตุ
หลังจากนั้นหลบหนีสุดท้ายตำรวจก็คุมตัวผู้ต้องหาครับไปชี้จุดที่ปืนหล่นลงน้ำโดยให้ชุดประดาน้ำนั้นลงค้นหาปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
แล้วก็มีการจะคุมตัวนะฮะไปชี้จุดที่ก่อเหตุด้วยเบื้องต้นก็โดนแจ้งข้อหาพยายาม ฆ่าผู้อื่นยิงปืนในที่ สาธารณะนะครับ ค่ะ อืม